กำลังใจรวมไปถึงหาแง่คิดดีจากชายคนนี้
ถูกต้องค่ะลุงดำค่ะเป็นยอดคุณพ่อ

พร้อมกับขายน้ำแข็งใสในการหาเลี้ยงชีพไปด้วย

สู้ชีวิตมากมายขนาดไหนไปชมค่ะ
ถามว่ามีคนเคยบอกเอาลูกไปทิ้งไหม

เพราะว่าความรับผิดชอบ มันค้ำคอกันอยู่
ผมชื่อนายนิวัฒน์เสถียรชัยสกุลนะครับ

อดีตเคยเป็นพนักงานแห่งหนึ่ง
จนจุดจุดหนึ่งได้มีการผันแปรของชีวิต
คือได้มีลูกน้อยของผมนะ
ที่ไปถูกหมอก็เจาะหลังแต่แรกเกิด
ให้ผมตัดสินใจในการต้องมาเลี้ยงดูเขา

ลุงหมอเขาเจาะหลังลูกลุงน่ะสาเหตุอะไร

ถามอาจารย์หมอที่เจาะหลังลูกลุง

ว่าทำไมจ่อหลังลูกลุงเป็นเพราะอะไร
ลุงดำเคยคิดท้อแท้กับชีวิตบ้างไหมครับ ก็แรกๆก็ คิดเหมือนกันนะ

เงินที่หามามันก็ล่อยหล่อไปเรื่อย

บอกหนูไปกันดีกว่าไหมสองคน
เพราะหนูก็ว่ายน้ำไม่เป็นพ่อก็ว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ว่ามันเกิดการผันแปรมีการเปลี่ยนทัศนคติ
โดยที่ศูนย์สิรินธรก็หมอก็บอกว่า
พ่อเด็กอย่าไปท้อนะเด็กยิ่งกว่าพ่อเด็ก ยังมีเยอะ
อาจารย์บอกก็พุทโธเนี่ยสติก็กลับมา

เมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
เส้นทางของคุณลุงครับคุณลุงได้ทำอะไรต่อ
ก็มีผู้จิตใจดีแล้วก็มีความเมตตา
เขามาสอนถึงที่บ้านครั้งแรกเลยกล้วยทอด

เขาบอกน้องดำเนี่ยขายน้ำแข็งใสสิ
มันขายได้ทั้งปีเลยนะลงทุนแค่ครั้งเดียว
เนี่ยมีเครื่องเอาไหมขายให้พันสอง
เราก็คิดเออเข้าทาง

ก็คือตอนนั้นเราก็ห่วงลูกใช่ไหมครับ?
ห่วงด้วยมันไม่มีใครดูกับเขาไง
เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราไม่ขาย
เราก็ไม่มีเงินหากระดาษมาแผ่นหนึ่ง

เอารถทิวแชนเนี่ยขึ้นไปอะทำไม่ได้
ก็เลยมาได้ลุงที่อยู่ตลาด
นัดเนี่ยลุงผมจ้างเชื่อมรถเข็นให้ผมหน่อย

เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเอาเขาไปกับลุงด้วย

ข็นขายนะในกรณีที่ว่าเราอยู่กับที่เพื่อรอลูกค้ามันก็กำไร

บางวันก็สิบถ้วยสิบห้าถ้วย

ถามว่ามันทำให้ลุงท้อไหม

เพราะว่าของเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเก็บได้

อย่างตอนนี้ที่ร้านของคุณลุงมีเครื่องอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแค่เจ็ดเครื่องเขาจอดอยู่กับที่
ถามว่าถ้าเข็นขายเนี่ยลุงประมาณเก้าเครื่อง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลุงชอบแบบว่าอะไรอะ
ให้ลูกค้าตักเองหนูอยากให้ลูกค้าสนุกกับเรา
เราขายด้วยใจเพื่อที่จะมัดใจเขา

แล้วอย่างทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันยังไง

ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง
คิดดีทำดีปฏิบัติดีทำอะไรก็ได้
ที่เราทำแล้วไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

เพราะอะไรเพราะว่าเรากินอะไรก็ได้

ถามว่ามีคนเคยบอกเอาลูกไปทิ้งไหม

เพราะว่าความรับผิดชอบ มันค้ำคอกันอยู่
ถือว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้ ลุงก็

เมื่อว่าเราจะเกิดเขาก็ต้องอยู่สบาย

โอ้โหนับถือในน้ำใจของคุณลุงมากเลย

สุดยอดคุณพ่อจริงนะคะยังไงสำหรับลุงดำนะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนน้ำแข็งใสของลุงดำนะครับ
ไปกันได้ที่ซอยสุขสวรรค์สามสิบห้าแขวงราชบุรณะ

หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้นะ

อยู่ตรงไหนจะสั่งไปยังไงได้หมดเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก สี่ ห้า ห้า สาม นะคะ ไปอุดหนุนกันฮะผมเชื่อว่านี่คือน้ำแข็งใส
คุณได้ไปอุดหนุนแล้วไปทานแล้วจะชื่นใจเป็นที่สุด